นะครับคือทางคนที่เขาเช่าอยู่ที่หอพักเนี่ย ไปนินทาผู้ดูแลหอพัก
แล้วสามีของผู้ดูแลหอพักเขาได้ยินทะเลาะกันนี่จ้วงแทงกันจนตายนะครับทุกผู้ชมครับ
ห๊ะ
สุดท้ายตายไปหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับนี่ความชุลมุนวุ่นวายนะฮะที่เกิดขึ้น
กลางดึกคืนที่ผ่านมา อพาร์ตเมนต์ที่ตั้งอยู่ที่ซอยพัฒนาการ ยี่สิบ แยก สาม นะครับ
ในคลิปนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นนี่ มีลุงที่สวมเกงขาสั้น
ที่เป็นสามีของคนดูแลหอพักวิ่งถือมีดออกมาจากด้านในหอพัก
แล้วเอามีดไปแทงผู้ชายคนนึงแล้วผู้ชายคนนี้ก็วิ่งไปล้มอยู่ด้านหน้าหอพัก
นี่นะฮะแต่ยังไม่จบนะครับ ลุงแกวิ่งตามไปแทงคนที่เข้ามาห้ามอีก
จนมีคนเจ็บไปอีกคนนึง นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
คนที่เข้ามาห้ามนี่โดนเข้าไปโดยบาดเจ็บไปนะครับ
ทุ่มนะฮะของเมื่อวานนี้
คนที่ถูกแทงคนแรกแล้วเสียชีวิตนะครับชื่อนายสิทธิชัย จันทพงศ์
ชื่อเล่นชื่อบอลอายุยี่สิบห้าปี
บอลนี่ถูกแทงเข้าไปสามแผลนะครับ
มีที่แผ่นหลังที่ชายโครงแล้วก็ที่หน้าอก
ส่วนคนเจ็บนะฮะชื่อเสือนะ
คนนี้เขาพยายามเข้าไปห้ามนะครับแต่โอ้โหแทงเข้าไปเข้าท้องนะฮะ ค่ะ

คนก่อเหตุเป็นสามีของคนดูแลหอพัก
ชื่อนายสุรพลดงคำศรีอายุหกสิบปี
นี่ มือมีดนะฮะ ลุงสุรพล
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
เพื่อจะไปตรวจสอบความคืบหน้าทางคดีแล้วก็ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลานจอดรถเลย
คุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไป ยังมีคราบเลือดอยู่นะครับ
เป็นยาแบบทางยาวเลยนะฮะ
จากลานจอดรถเนี่ยยาวไปถึงถนนหน้าอพาร์ทเมนต์นะฮะ
ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ
บอกกับคุณธนกรนะฮะบอกว่าตอนนั้นก็นอนพักผ่อนอยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงบอลผู้ตาย ทะเลาะกับคนดูแลหอพัก ที่ชื่อป้าพา
ก็เป็นเมียของลุงสุรพลผู้ก่อเหตุ
คือทางคนที่พักอยู่ที่นี่เขาอ้างว่าป้าพาแกมีนิสัยชอบว่าคนอื่น
นินทาคนอื่นนะครับก็เลยเถียงกันอยู่พักหนึ่งนะฮะระหว่างบอลกับป้าพา
จากนั้นลูกชายของป้าพาเนี่ยเดินออกมาจากห้องของตัวเองนะ
วิ่งมาถึงจุดที่แม่ตัวเองเนี่ยเถียงกับลูกบ้านที่พักอยู่ที่อพาร์ทเมนต์อยู่
แล้วก็ตอนที่ผ่านผ่านคนที่เล่าให้เราฟังด้วยนะ บอกมีคนทะเลาะกับแม่เดี๋ยวผมลงไปดูหน่อย
ลูกชายของป้าพาตอนนั้นพอไปถึงเนี่ยชี้หน้าด่าบอลผู้ตาย
บอก มาด่าอะไรแม่เขา ทำให้ผู้ตายกับลูกชายของป้าพาเนี่ยชกต่อยกัน
ขณะนั้น นายสุรพลนะฮะนี่ชาวบ้านบอกเขาเรียกกันว่าลุงพล นะ
สามีของป้าพาเนี่ยนั่งอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว เห็นว่าลูกชายเนี่ยชกต่อยกับในบอลแล้วสู้ไม่ได้
เลยคว้ามีดมากระโจนเข้าไปล็อกคอบอล แล้วแทงบอลไปสามที ค่ะ
ก่อนที่เสือเนี่ยจะเข้ามาห้ามเสือเป็นชาวบ้านลูกบ้านแถวนี้นะฮะ
พยายามเข้ามาห้ามนะครับถูกแทงเข้าไปด้วย
คือตอนนั้นเนี่ยบอลถูกแทงก็วิ่งกุมทองหนีออกไปนอกไปอยู่ที่นอกหอพักนะฮะด้านหน้าถนนนะครับ
แล้วก็ไปล้มอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนเสือก็ถูกแทงเข้าท้องแผลหนึ่งบาดเจ็บเหมือนกัน
พาผู้ตายขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายไม่ทันฮะ เสียชีวิตครับ
ตอนผู้หญิงกรี๊ดเนี่ยก็เลยลงมาดูมันไม่ใช่แล้ว
ลงมาบอลก็วิ่งออกมาวิ่งรอบรถแท็กซี่เลือดเต็มไปหมดเลยตรงรถแท็กซี่เนี่ย
แล้วก็บอลก็วิ่งออกมาตรงนี้ แล้วก็เสือก็โดนแทงเสือก็วิ่งตามออกมา
แต่บอลล้มลงตรงนี้เลยคราบเลือดเขาเพิ่งล้างไปเลือดเยอะมากตรงนี้
บอลล้มลงปุ๊บผมดูท่าสถานการณ์ไม่ดีน้องน้องชายที่ว่ามาหาผมวิ่งเข้าไปก็จะโดนอีก
แต่ผมห้ามลุงไว้ได้แต่ลุงเขาพูดในขณะนั้นว่ามึงทำลูกกูมึงทำลูกกู
วันนี้เราไปที่วัดสุนทรเทพคีรีนะครับอยู่ที่ตำบลศิลาทิพย์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลบบุรี
วันนี้ญาติญาติเนี่ยรับศพของบอลสิทธิชัยวัยยี่สิบห้าปี มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่ลพบุรีนะครับ
ตอนที่ศพมาถึงแม่เห็นร่างลูกชายนี่ร้องไห้ เข้าไปกอดศพ
แม่บอกโอ้โหอะไรกันเนี่ย คือ อยู่ดีลูกมาถูกแทงตาย
แม่บอกโอ้โหอะไรกันเนี่ยคืออยู่ดีลูกมาถูกแทงตาย
เขามาทำงานอยู่กรุงเทพได้พักหนึ่งแล้ว คู่กรณ
คนก่อเหตุความจริงก็รู้จักคุ้นเคยกันนะ
ลูกชายของคนก่อเหตุเนี่ยที่ชกต่อยกันเนี่ย
ความจริงก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กกับลูกชาย
ส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
เพราะคนก่อเหตุนั่นคือผู้ใหญ่แล้วนะฮะ
คือพ่อของคนที่ชกต่อยกับลูกชายเห็นเด็กทะเลาะกันต้องไปห้าม
ไม่ใช่มาแทงลูกเขาตาย
ก่อนเกิดเหตุเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนไหมฮะ คุยกันดีปกติค่ะ
มีแฟนของผู้ตายนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า

บอลแฟนหนุ่มของเธอมีปัญหากับลูกชายของผู้ดูแลหอพักนะครับ
ก็ชกต่อยกันแล้วอยู่อยู่พ่อของคนที่กำลังชกต่อยกันอยู่
อันนี้บอลผู้ตายนะฮะ พ่อของคู่กรณีเนี่ยวิ่งเข้ามาล็อกคอแล้วเอามีดแทงเลย
หลังจากนั้นบอลแฟนของเธอก็วิ่งหนีไป แล้วก็ไปล้มอยู่ที่หน้าหอพัก
ผู้ก่อเหตุยังตามมาอีกนะความจริงเนี่ยถูกแทงไปก่อนสองนะฮะแล้วถูกตามมาแทงอีกหนึ่งนะครับเป็นสามแผล
นี่คนก่อเหตุนะฮะนายสุรพลนะครับ ทำให้แฟนของเธอเนี่ย คือความจริงตอนนั้นเนี่ยหันมาบอกว่า พอได้แล้วพอได้แล้วด้วยซ้ำ

เบื้องต้นตำรวจคุมตัวไว้ได้นะครับนายสุรพลดงคำศรีวัยหกสิบปีนะครับตอนนี้ถูกแจ้ง

ผู้อื่นไว้ก่อนนะฮะ ส่วนคนเจ็บเนี่ยเดี๋ยวรอ สอบปากคำสอบสวนกันแล้วแจ้งข้อหาเพิ่ม
แต่จากการสอบสวนผู้ต้องหานะครับนายสุรพลเนี่ย อ้างว่า ผู้ตายกับคนเจ็บ เข้ามาหาเรื่องเขาก่อน
เขาเลยต้องใช้มีดเนี่ยมาแทงเพื่อป้องกันตัว อ่าอันนี้ตามสูตรเลย ค่ะ
บอกว่าเพื่อป้องกันตัวแต่มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า